ส่วนหลัก

คือก่อสร้าง เออ ชอบคนกำยำอะไรอย่างงี้

หนูจะมาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง เอา

ฝากทำไม เอออย่าไปขัดใจเขาสิ

อุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่างที่น้องต้องการ

ซื้อได้แต่ทีนี้เราต้องเลือกของถูกหน่อย
แล้วอุปกรณ์ก่อสร้างชนิดใดราคา

คุณฟลุ๊กรู้จักอุปกรณ์งานก่อสร้างบ้างไหม

มีจอบนี่อยู่ในอุปกรณ์ก่อสร้าง

เอาไว้ขาวปูน

มีอิดมีไม่รู้สิมีหลายอย่าง

เฉียดไปใกล้แบบโครงการก่อสร้างอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ

เคยซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างมาใช้งานที่บ้านบ้างไหมคะ

วันนี้เป็นปัญหาไหมคะกับคำถามนี้
หนักเลยนะฮะ
ถ้าหนักเลยค่ะขอคำถามออกมาเลยค่ะ

อุปกรณ์งานก่อสร้าง
อุปกรณ์งานก่อสร้างค่ะทั้งห้าชนิดอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าเคยใช้อะไรมาบ้างหรือเปล่านะคะ
อันแรกค่ะบุ้งกี่

โกยหินโกยทรายได้หมด
ใช้งานได้ค่อนข้างทนด้วยตักของได้
เวลาถอดเสื้อแล้วไปตักปุ๊บลองอู้วิดวิว
อ่าไม่แน่เผลอๆเดี๋ยวมีงานสินค้าตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็

สำหรับทาภายในบ้านนะคะอันนี้สีขาวกระป๋องเท่านี้
ปกติบ้านเคยทาสีบ้างไหม?

หน้าพี่ก็ใช้อันนี้ค่ะ อันนี้
เป็นค้อนยางค่ะด้ามไม้ค่ะใช้ต่อใช้ทุบนะคะหัวเนี่ยเป็นยางค่ะใช้งานง่ายค่ะ
แต่ว่าด้ามเป็นไม้นะคะ น้ำหนักหน่วงใช้ได้อยู่ปุ้งปุ้งค้อนยางด้ามไม้ค่ะสี่ค่ะตรงนี้มาเป็นกระปุกเลยนะคะตะปูตอกไม้ค่ะ
ใช้กับงานไม้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะเคยใช้ไหมตะปู เอาไปตอกอะไรบ้างฮะ เคยครับเคยครับ ไม้ตะปู ก็ที่บ้านเพิ่งทำศาลาเสร็จฮะ ศาลา ใช่ ศาลาคน เฮ้ยทำ ศาลาเอาไปทำอะไร ฮะ ศาลาคนเอาไปนั่งตามในสวนอะไรแบบนี้เหรอต่อ เติมเองเหรอ ใช่ครับผม
สวนดอกไม้ของแม่ครับ ใช่ใช่ครับ ก็ช่วยช่วย ได้ อ๋อแล้วทำเองเก่งมากว่างๆมาทำที่บ้านพี่ให้หน่อย
สุดท้ายนี้ค่ะตลับเมตรค่ะความยาวห้าเมตรค่ะ
ตลับเมตรทุกคนเคยใช้อยู่แล้ว นะคะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งห้าชนิดนี้ค่ะ ใช่ครับ
เคยซื้ออะไรบ้างตะปูนี่เคยซื้อ ตะปูนี่หนึ่งแหละครับ

ก็ที่ผมซื้อมันไม่ได้เป็นกล่องแบบนี้นะ

ช่างเป็นถุงมา แต่อันนี้แบบมาตรฐานเลยมาเป็น ใช่ครับ
ก็สี สีทาภายใน
ไม่เคยซื้อกระป๋องเล็กเคยแบบว่ากระป๋อง ใหญ่ กระป๋อง ใหญ่
จำได้ไหมว่าราคากระป๋องใหญ่เท่าไหร่

ห้า up ห้าร้อย up ห้าร้อย up
งั้นก็ลองเดาดูว่าอันนี้จะเท่าไหร่นะคะ

ทั้งหมดนะคะซื้อจากโฮมโปรนะคะ
เป็นราคามาตรฐานเป็นราคาณวันที่ถ่ายทำค่ะ
อุปกรณ์ก่อสร้างทั้งห้าชนิดนี้ค่ะ
คุณฟลุ๊กคะคุณต้องเรียงลำดับให้ถูกค่ะ
ถึงห้าเรียงตั้งแต่ราคาถูกที่สุดไปจนถึงแพงที่สุด
คุณฟลุ๊กคะคุณมีเวลาหกสิบวินาทีถ้าคุณพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
จากถูกสุดนะคะไปหาแพงสุดนะคะ
หาให้เจอถ้าทำได้ครบได้ถูกต้องนะคะ
มีสิทธิ์คว้าเงินรางวัลสูงสุด สามหมื่น บาทค่ะ
ดูคุณเดินใจเย็นมากเหลือสี่สิบแล้วค่ะ
ขายาวอะเนาะ ก็ ชิลๆมากเลย
อะไรถูกสุดอะไรแพงสุดเลี้ยงให้ถูกหาให้เจอหาตำแหน่งให้เจอค่ะ
ตอนนี้เหลือสามสิบวินาทีแล้วคุณเป็นผู้ชายที่ขายาวและใจเย็นมาก
ดูแบบมันเป็นอะไรที่สบายระยะทางไกลสำหรับคนอื่นแต่ใกล้สำหรับคุณมาก
เหลืออีกสิบห้าวินาทีจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนอีกไหม กิโล หมดเวลา คุณฟุ๊กเชิญทางนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่มั่นคงมากทีเดียวรู้เรื่องวางชึบวางชึบเดินอย่างใจเย็น
เนื่องด้วยขายาวหรืออะไรไม่รู้ทำไมดูแบบใจเย็นมากทั้งที่ไม่คุ้นชินเลยกับอุปกรณ์
ชินนะฮะก็พอได้สัมผัสแล้วรู้ว่าเกรดเป็นแบบไหน
พอได้สัมผัสแล้วจะรู้ว่าเกรดมันเป็นแบบไหนลองสัมผัสเป๊กหน่อยสิคะ
ไม่เอาอะไม่อยากให้เดินเดี๋ยวคุณรู้ว่าเป๊กเกรดต่ำ
เอาล่ะไม่รู้ว่าคุณจะคว้าสามหมื่นบาทไปได้หรือเปล่า
ถ้าได้สามหมื่นจะเอาเงินสามหมื่นไปทำอะไร
อย่าบอกนะว่าจะให้แม่มาขอพี่เป๊กอะ
ไม่ต้องตอบดีกว่าขี้เกียจตื่นเต้น
อ่าและนี่ก็คือการเรียงลำดับจากชิ้นที่ราคาต่ำที่สุด
ไปหาชิ้นที่ราคาสูงที่สุด
คุณฟลุ๊กจะเรียงถูกกี่ลำดับหรือถูกต้องหมด
และคว้าโบนัส สามหมื่น บาทช่วงหน้ามาลุ้นกัน